มาคุยถึงเรื่องราวของ น้องแม็ก

คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามีสื่อนะครับ
เป็นการไปสัมภาษณ์น้องน้องน้องน้องแมทมา
แล้วก็ได้มีการถามน้องแมทนะบอกว่าเนี่ยมีผลเกี่ยวกับละครไหม

ไม่มีค่ะ ไม่มี ผลทั้งนั้นมันไม่มี ดันกลับ

โอ้ยเวอะหวะมาเยอะแล้วยังให้เวอะต่ออีกเหรอคะ
ก็ได้แม่ม้ายืนหนึ่งกลัวอะไร

พอหลังจากนั้นเขาบอกเลยว่า ไม่เกี่ยวกับเราไม่มีผลกับละค ใช่
ไม่มี อย่างที่คุณรู้กันว่าแมทพีรณีแล้วก็สงกรานต์เตชะนรงค์
ซึ่งเขาออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้ดูใจกันอยู่
การดูใจกันอยู่ก็อยากใส่แว่นเพราะมันดูเก๋
ว่าการดูใจกันอยู่ก็หมายถึงว่า
มันเป็นเรื่องราวของการที่จะเริ่มต้นที่จะเป็นแฟนกัน

ก็ให้แบบมีอารมณ์

ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ละครนะฮะลิขิตรักข้ามดวงดาว
ซึ่งแมทเขาก็เล่นกับ ณเดชน์นะคะ
ก็กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็รีบเร่งถ่ายทำ
แบบว่าสุริสุเดชแล้วเพื่อจะต้องให้มาออนแอร์
ทุกคนก็ตามดูกันเลยเพราะมันน่าสนใจมาก
มันเป็นละครที่ซื้อมาจากเกาหลี
มันเป็นละครที่แบบว่าน่าติดตามมาก

มีซีรีส์นะโอ้โหคนติดกันตึมทั้งโลก
ก็เลยซื้อมาแล้วมาทำนะฮะ

ทุกอย่างต้องถ่ายทำอยู่ในสตูดิโอทั้งหมด
เพราะว่าคุณจำไว้เลยนะว่าละครของเกาหลีทั้งหมด
ไม่มี outdoor understand.
ทุกอย่างอยู่ในสตูดิโอ
แล้วเขาก็จะทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ

เขาควบคุมแสงได้ควบคุมเวลาได้

ดังนั้นเนี่ยกำลังจะ on air เลยนะเนี่ยกำลังจะ on air รีบ on air เลยนะ

เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแบบว่าเอาละครออกตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเราอะโอ้โห
เรื่องกำลังแบบว่าสุริสุดเดชเลยนะคนกำลังดูแล้วแบบว่ามันจะเป็นที่แบบว่า
ไม่อิน เออคนจะไม่อินเอานะเพราะว่าเราแบบว่าไปทำเรื่องราวแบบนี้
ตอบว่า ไม่มีปัญหาค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นี่นะคะ
หลังจาก นั้นสอง ชั่ วโมงถัดมา ก็ต้องon air ละครก็ได้เลื่อนไปนะ
ผู้จัดเขาก็ออกมาก็ผู้จัดออกมาบอกบอกว่าเลื่อนไปก่อนนะ
สรุปเขามาเลื่อนเมื่อวานเลยเหรอ ใช่ฮะ
จริงเหรอเพราะเป็นข่าวเลยเรื่องละครเหรอ ไม่รู้เหมือน กัน ด้าน บันเทิงไทยรัฐ
ก็รีบต่อสายไปหาคุณหน่องอรุโนชาเลยทันที
เจ้าของละครน่ะนะคะซึ่งคุณหน่องก็เปิดใจเลยว่า
ที่เลื่อนออนแอร์ละครเนี่ยนะไม่เกี่ยวกับข่าวของแมท
เนี่ยเราว่าดราม่ากันเยอะนะเป็นเพราะว่าละครเรื่อง
นี่เขาหมายถึงคุณด้วยหรือเปล่าคะเราเนี่ยดราม่ากันเยอะหรือใครคะ
หรือนู่นด้วยหรือทุกคน ไม่ฮะเราทำตามหน้าที่เราเป็น
ว่าเขาต้องถ่ายในสตูดิโอดังนั้นเขาต้องไปทำซี

โอ้ยณเดชน์ก็คิวเยอะ
นู่นนี่นั่นไร้เรื่องเหลือเกิน
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการถ่ายไปนะ
คือ เรียกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ แมทไปดู ดูใจกับ สงกรานต์อ่าอีกอย่าง ไม่ เกี่ยวก็นี่ไงที่พูดเนี่ยใช่อีกอย่างเนี่ยนะมันไม่มันกำหนด on air เรื่องนี้เนี่ยนะมันต้องบอกว่าพร้อมที่จะ on พร้อมๆกับประเทศจีนเลย เข้าใจไหมดัง นั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าจัดการตัดสินใจ อื ม อะ อ๋อ
แต่เขาบอกว่าข่าวนี้มันเลื่อนก่อนที่จะเป็นข่าวก่อนป่ะ

ต่อไปนี้เนี่ย ตอนนี้ คนเข้าไปถล่ม

คือตอนนี้คนเขาแบบไปลงชื่อกันว่าให้แบน

เสร็จอยู่แล้ว ด้วย จะเสร็จแล้วตอนแรกตอนละครจะ on air มกราเนี่ยตอนนี้
ข่าวเพิ่งลงเลยคุณแม่บอกว่าแบบขอแบบให้แบบเอาเอานักแสดงคนนี้ออก

แต่เขาไปเจอกันจริงแต่เดือนมกรานะ

เขาไปเจอกันแบบจริงเลยอะสงการกับแมทเขาไปเจอกันเดือนมกรานะ
ก็แสดงว่าช่วงนั้นก็คือที่มีข่าวว่าแมทกิ๊ก กิ๊กกับ กึ้งนั่นแหละจำได้ไหมล่ะ เขาเจอกันงาน วันเกิด ของเอมมี่มรกต มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา อืม อ๋อ เออ มิ ถุนาเออเออ ที่ทอง ทองคุณก็ไปนี่ ใช่ใช่นะครับฉันไปแป๊บเดียวแต่ฉันไปแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บอยู่แล้ว เธอ ฮะ ไม่ใช่ก็ฉันไปเคยอยู่ที่ไหนนานฉันเพิ่งมารู้จากเอมมี่ไงพี่มดเธอไม่รู้เหรอว่าเธอไป โอ้ทำไมคุณคุณแม่ไปแป๊บเดียวแม่รู้เรื่องเยอะจังเลยอะคะ สาระไง

แต่ฉันไงมัวแต่ให้ฉันไปอยู่กับโอภักจีรากับไอ้ กลุ่มคุณแม่ไง

ไปอยู่กับกีต้าสิริพิษไปอยู่กับโอภักจีราย

แต่พูดถึงในมุมของโลกโซเชียลนะครับ

มีอยู่ สองสาม เรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้
เรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของพี่หน่อง

เธอไปสั่งให้เขาอ่านเหรอ อ๋อเหรอ เอาไปดู

คือมีคนเนี่ยเขามีมากดสตรอเบอรี่

อันนี้อันนี้แกก็กดของแกไปเรื่อยนั่นแหละ

คือเวลาไปกดรูปหัวใจถูกไหม คือ ใช่

คุณเป็นไหมอะผมเป็นเนี่ยสมมติผมกดไปอย่างเงี้ยผมไปดูอย่างเงี้ยอะผมไปดูอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ย

อะไรเงี้ยแล้วนี่ผมก็จะไปกดเนี่ยหัวใจอย่างเงี้ย

เออ อ่าผมก็หัวใจเงี้ยผมก็อุ้ยตดออก
ชาวเน็ตไงชาวเน็ตเก่ง ก็ใช่ไงฉันบอกว่า ผู้น่ากลัวมาก อย่า พลาดชีวิตนี้อย่าพลาด มันเห็นเร็วกันไงพวกนี้
ใช่ นะฮะ มนุษย์ นี้ถ้าอย่า พลาดคนก็เลยประเด็นว่าเอ้าอยู่ที่พี่หน่องมากดสตรอเบอรี่ได้ยังไง อ่า
นั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่บนโลกโซเชียลเราพูดคุยกันประเด็นที่สองถัดมาอืม
มันมีรูปนี้หลุดออกมา อะไปดูรูปนี้ครับ นี่ เนี่ยแหละดังจริง
รูปนี้เป็นรูปในงานแต่งงานของคุณป๋อคุณเอ๋ คุณแอฟกับคุณสงกรานต์ไปงาน
แล้วปรากฏว่าดูข้างหลังสิฮะ เอาไม่ใช่แต่งงานแอปสงกรานต์ ไม่ใช่
อันนี้เป็นงานแต่งงานของป๋อกับเอ๋ ใช่อ๋อเหรอ
แล้ว แอฟกับ สงกรานต์เนี่ยเขา ไปร่วมงานแล้วข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นน้องแมททีมงานวัดทีมงานวัด
เนี่ยนะฮะ เขาเลยบอกว่าวันนี้ที่รอคอยนะคนเขาลงกันอย่างนี้
นะเธอ เจ็บ ปวด นะเธอเนี่ย ส้ม ไม่ไง เพลงมีเพลง ประกอบนี่ไงคุณแม่ไง เพลงของน้องนี่ไงลำไยไหทองคำไง ไว้ ส้ม เพลงอะไร นี่ ส้มเมืองอยู่เด้อ ถ้า หากว่าเธออะ คุณร้องไหนจะ
องสิแองจี้ อะอีนี่ ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เนี่ยคุณแม่ หนีบสิ ของ ต้องร้องอย่างนี้ ผู้สาวขาเลาะเลยคุณ
ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่า เธอ นั้นเลิกกัน นี่ ทำไมวะ

คือน้องเขาจะแบบว่ารักผู้ชายคนนั้นมาก

รักผู้ชายคนนั้นก็ซอมเบิงคือแอบมองอยู่ นะจ๊ะ คือ แอบมองอยู่นะ
ถ้าหากวันใดเธอเลิกกับเขาจะเข้าไปแทน อ๋อ
พระใครฉันอยากจะเห็นคนหน้าคนที่ไปขุดรูปมาได้อะใครวะ ฉันอยากจะรู้จักกับเขาจังเลยอะ เออเนี่ยไปขุด งงเลยอะจริง ทุกคนยังหาต้นตอไม่เจอ

คนไปขุดจะต้อง ฉันเห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
คือท่านถามคำหนึ่งนะ พลาดไม่ได้เลยใช่ไหม เอาคำว่าไงคะ ไม่ได้สิ คือมันมีถึงขั้นที่ว่าไปตัดละครนะ

ตั้งแต่เริ่มวันแรกที่แอฟกับสงกรานต์

จริงคือคนเรามันบังเอิญได้มันลั่นได้
เออแต่คนก็จับไปเป็นประเด็นไง
ฉันอยากจะให้ทุกคนไปปฏิบัติธรรม

เพื่อจะได้ลดละไอ้สิ่งที่มันแบบว่า
เป็นเรื่อง ของ ไปพี่ ม้าเดี๋ยวเอาปลาหมึกเต่าทองให้พี่ม้ากินหน่อยไป แม่

มันมีรูปนี้หลุดออกมาอีกไปดูรูปนี้ อะไร มีรู

นี่ไงทุก อย่างไม่จีรัง กลาง

สมควรปฏิบัติธรรมมาก
ทุกอย่างก็ไม่จีรังเลย

เอาปลาหมึกเต่าทองมาให้
พี่ม้ากินหน่อยไป แกอยากเคี้ยวอะไรใช่ไหม กินเอ็กทีนดีกว่า นี่ดูสินี่

ฉันนะทำรายการที่มีวาไรตี้

ปีนี้ฉันสัมภาษณ์คู่นี้
กำลังจะเริ่มเป็นความรัก

เอาลูกมาปีต่อไป เลิก

มาสัมภาษณ์กับผู้หญิงอีกคนนึง

เนี่ยล่าสุดก็สัมภาษณ์กับกับผู้ชาย

พี่จะต้องไปอยู่คนนี้เลยหนุ่มกะลา

เพราะว่า พี่ ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ เรื่องจริง

มาจนถึงตรงนี้แล้วอะมันไม่มีอะไรละ

สิ จะ บ้าเหรอ ก่อน เอางี้ ฟัง ฟังฉันอยู่นี่
ฟังฉันอยู่ก่อนนายเธอที่ชื่ออากูเนี่ย
อยู่หลังสวนบริษัทโฆษณา

ทำงานอยู่กับฉันในบริษัทโฆษณาอันหนึ่งที่อยู่หลังสวน
โถ่เอ้ยฉันน่ะสี่แผ่นดิน

ขอดูท้องหน่อยได้ไหม แม่ขน

เชิญค่ะ แหม

ลานะครับคดีร้องเพลงยามเจ้าตัวปฏิเสธขอให้การในชั้นศาล

ถูกตำรวจกว่าสิบนายเข้าจับกลุ่มนะครับ
ที่ร้านอลาดิน ที่ซอยอรามอินทรา หนีบเสียง
สิบสี่ นางเอาเพลงไปร้องใช่ไหมพี่

ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดกะบี่แล้วก็จังหวัดอื่นอีกสี่สิบสี่แห่งนะ

คือนางไปเนี่ยก็นางก็เอาเพลงยามเนี่ยไปร้อง
ปรากฏว่าถูกหมายเรียกสามครั้งแล้วก็ไม่ไปรายงานตัว

พอออกหมายจับเสร็จตำรวจเขาก็ไปนั่งซุ่มๆดูอยู่
ปรากฏไปขึ้นไปร้องเพลงเขาก็จะล็อกเลย
พอล็อกเสร็จก็ส่งกลับไปนู่นกระบี่เพราะเรื่องมันอยู่ที่กระบี่

นะฮะหลังสอบปากคำนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวหนุ่มกะลา
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งฝากขังศาล
โดยผู้จัดการส่วนตัวได้มีการนำหลักทรัพย์นะครับเป็นเงินสดเนี่ย
ยื่นประกันตัวในชั้นศาลด้วย
ทางด้านผู้จัดการของหนุ่มกะลาก็ได้มีการเปิดเผย
ว่าคดีละเมิดลิขสิทธิ์เพลงในครั้งนี้เนี่ย
ถูกแจ้งดำเนินคดีใน สี่สิบสี่ ท้องที่
ในส่วนของสภ.เมืองกระบี่เป็นคดีที่ห้าใน
คดีที่ถูกแจ้งความโดยเจ้าทุกข์เรียกค่าลิขสิทธิ์

แล้วก็ขอต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปนะครับ
หนุ่มกะลาปฏิเสธที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว

พร้อมยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจด้วย

ไม่ใช่อย่างนี้เมื่อกี้แองจี้เธอไปร้องเพลงเขาอย่างนี้เธอ

ไม่เป็นไรหรอกประจักษ์ชัยประจักษ์ชัย ก็ยังมีปัญหากัน อยู่ก็นี่ไง เจ็ดเออ
เจ็ดวิป่ะเจ็ดวิไปป่ะเมื่อกี้

ถ้าเกิดเราขึ้นเครดิตเราเป็นการนำเสนอข่าว

แต่ทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันมันมันมันนัวเนียตรงนี้

เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นของวงลาบา นูน ลาบา นูน

หนุ่มกะลาเนี่ยเขาก็เลยไปเอาเพลงนี้มาร้องด้วย

หนุ่มกะลายังอยู่แกมมี่อยู่นะ

เขาถึงได้มามาจับ ไง ออกไปแล้ว ออกมา ฟ้อง

แต่ว่าคือทางหนุ่มเนี่ยเขาคิดว่า

เสกโลโซไม่ต้องมาให้แกรมมี่เพราะว่าเวลาเพลงเนี่ยเสกโลโซเป็นคนแต่งหมด
เสกโลโซถือลิขสิทธิ์คู่นะ ก็ลองเข้าไปเลยเต็มที่เลย อันนี้ถ้าเรามี
เรามีแบบในลักษณะแบบนี้เป็นการคุ้มครองศิลปิน
ศิลปินได้เงินพี่ คนแต่งเพลงคนทำเพลงทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสิ้นปีก็จะได้เงินหมดเลย ใช่ปะ

ช่วงหน้านะครับตอนนี้ในวงการบันเทิงมีสองข่าวที่ฮอตสุด
แล้วก็ติด อันดับของ Twitter เนี่ยนะฮะ ปราโมท
คือหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของน้องแมทสงกรานต์อีกเรื่องหนึ่งคือโอ๊ตปราโมท
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าหมด passion หมด passion